ส่วนข่าวร้ายของทีมชาติไทยชนะทิพย์สงกระสินนะครับมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม
หลังจากที่เรียกความฟิตกับทางซัปโปโรแล้วจังหวะยิงไกลนะครับ
คือเขาเอี้ยวตัวและเข่าบิดนะครับมีอาการกระตุกเล็กน้อย
ต่อมานะครับในช่วงเช้าวันพุธลงซ้อมการครองบอลกับเพื่อนเจ้าตัวเกิดอาการเจ็บ
แล้วก็เตะข้างซ้ายไม่ได้ครับต้องขอออกจากการซ้อม
ชนะทิพย์เนี่ยมีเลือดออกจุดเดิมที่เข่าซ้ายและต้องใช้เวลา
ประมาณสองสัปดาห์เพื่อให้หายขาดเหตุการณ์นี้ครับ
ในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้ส่วนการลงเล่นให้กับทีมชาติไทย
ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะลงสนามได้หรือไม่
เดี๋ยวต้องรอข่าวนะครับถ้าจะถอนตัวก็เข้าใจกันได้